คนหนึ่งไปนอนโทรศัพท์อยู่บนหมอนรางรถไฟ
คือพอไปนอนหนุนแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้ดูค่ะว่ารถไฟมา
ทีนี้รถไฟมาถึงก็ทับไปเลย
เสียชีวิตนี่กลายเป็นเหตุสลดอยู่คารางรถไฟเลยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ชุมชนตลาดหนองบัว
เขตเทศบาลนครอุดรธานีเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นช่วงสถานีหนองขอนกว้าง
เข้าสถานีอุดรธานีริมถนนเรียบทางรถไฟค่ะ

นี่ค่ะ คนตายเนี่ยนะคะ คือนายมาวินอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นชาวเมียนมา
นอนคว่ำหน้าอยู่ริมรางรถไฟข้างแคมป์คนงาน
แล้วสภาพกระโหลกศีรษะแตกนะคะ
ขออภัยคุณผู้ชมสมองกระจายค่ะ
ข้างศพก็มีขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่
ซึ่งผู้ตายเป็นคนงานของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ที่มีแคมป์คนงานอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ทีนี้เราไปคุยกับคนงานชาวไทย
เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุนะ
เห็นเห็นว่าผู้ตายน่ะนอนคุยมือถือเอาหัวหนุนหมอนรางรถไฟ
ทีนี้เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร
เพราะว่าผู้ตายทำแบบนี้บ่อยอันตรายค่ะ
แล้วเมื่อคืนมีคนมาบอกว่ามีคนถูกรถไฟชนตาย
ออกมาดูแล้วก็รีบแจ้งตำรวจเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสพเมืองอุดรธานีก็คาดว่า
ผู้ตายคงจะนอนคุยโทรศัพท์เพลินไม่ได้สังเกตแหละ
ว่ามีรถไฟวิ่งมารถไฟก็ทับร่างไปเลยเนี่ยนะคะ
ตอนนี้มีการมอบศพไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลอุดรธานี
แล้วก็ประสานสถานกงศูนย์ให้ติดต่อญาติแล้ว

ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปในจุดที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็สอบถามนายสมพลสวยวิเศษนายสถานีรถไฟอุดรธานี
บอกว่าจุดตรงนี้เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างโรงพยาบาลเอกชน
มีแรงงานต่างด้าวเยอะมีรั้วกั้นเขตชัดเจนนะ
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้เขาเลยออกมานอนคุยโทรศัพท์ใส่หูฟัง
ได้ยินเสียงรถไฟโดนรถไฟเหยียบแบบนี้
แล้วพนักงานขับรถไฟทุกคนเขาก็บอก
ไม่ได้อยากให้มีใครเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอก
กรณีนี้กว่าจะเห็นว่าคนนอนเล่นอยู่ที่รางรถไฟ
ต้องใช้ระยะการเบรกพอสมควรเลย
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมรู้ไงรถไฟมันเบรกกระทันหันไม่ได้
ดังนั้นก็ฝากเตือนนะคะชาวบ้านที่อยู่ใกล้รางรถไฟ
อย่าไปนั่งอย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปนอน

ให้ดูแลแคมป์คนงานก่อสร้างให้ดีด้วยนะคะ
มันไม่ใช่ที่นะที่จะไปนอนดูวิว